เรามาติดตามข่าวแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับสามหนุ่มสุดฮอตแห่งบ้านวัฒนศิลป์นะคะ
เจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทรฮอตจริงอะไรจริงนะคะ
นาทีนี้เนี่ยไม่มีใครไม่พูดถึงสามหนุ่มบ้านนี้นะคะและด้วยความที่เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้น
ความสามารถก็ไม่ได้ห่างไกลจากคุณพ่อคุณแม่สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าไปคงไม่มีอะไรกระชากหัวใจบรรดาสะใภ้มโนได้
เท่ากับโมเมนต์ความเป็นพี่ชายสุดอบอุ่นของทั้งสามหนุ่มที่มีต่อน้องสาวตัวน้อย

คุณลองไปดูทริปเที่ยวทะเลหัวหินของครอบครัวเจปิน
และครอบครัวของสาวหนิงปณิตาดูนะคะ
ทั้งสามหนุ่มเนี่ยเขาทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดี
ทั้งเล่นทั้งคอยดูแลน้องนิรินแบบตะมุตะมิ
น่ารักน่าชังเต็มไปหมด
คือเมื่อก่อนเนี่ยดิฉันก็เคยนะอยากจะมีพี่ชายแบบนี้บ้าง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
วันนี้พวกมันน่ารักมากเลย

สงสารเขาไหมตอนเขาแก่ สวยล่วงหน้า ง่วงยัง พี่จูงมือกันน่ารักมากเลย ไปเดินดีกว่า อันนี้น่าเกลียดตรงนี้
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นความฝันของเด็กผู้หญิงนะ
ที่อยากจะมีพี่ชายที่แสนดีคอยดูแล
แต่นาทีนี้ดิฉันไม่ขอเป็นน้องสาว
ฉันขอเป็นหวานใจเลยได้ไหมขอเป็นสะพ้ายมโนอีกหนึ่งคน

เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าปุ๊บดิฉันจะรีบโทรปลุกคุณแต่เช้าเลย
คุณจะได้ตื่นจากโลกของความฝัน
ได้งั้นขอเป็นพรุ่งนี้เช้าแล้วกันขอฝันต่อไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชม

ตามวัยเด็กเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ